พื้นที่บริเวณเทือกเขาตะนาวศรีซึ่งเป็นป่าทางตะวันตก
ตั้งแต่กาญจนบุรีจนถึงประจวบคีรีขันธ์ถือว่าเป็นแหล่งที่มีไม้จันหอมขึ้นกระจายหนาแน่นนะคะ
โดยเฉพาะในอุทยานแห่งชาติกุยบุรี ซึ่งก็ได้ใช้ในงานพระราชพิธีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณสรอัตรวิรังศรีอรุณ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากอุทยานแห่งชาติกุยบุรีค่ะ เชิญค่ะ
ผมสดจากอุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในหลายพื้นที่ที่มีไม้จันหอมขึ้นกระจายในผืนป่าเป็นจำนวนมากนะครับ
โดยที่ผ่านมาได้ใช้ไม้จันหอมยืนต้นตายจากพื้นที่แห่งนี้
ไปใช้ในงานพระราชพิธีพระบรมศพพระบรมวงศานุวงศ์
และสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์อีกด้วยครับ
ไม้จันหอมเป็นไม้มีค่าหายากชนิดหนึ่งที่จัดเป็นไม้มงคลชั้นสูง
ที่ใช้ในพระราชประเพณีตั้งแต่สมัยโบราณมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
โดยเฉพาะพระราชประเพณีที่เกี่ยวกับพระบรมศพ
โดยได้นำไม้จันหอมที่ยืนต้นตายเองตามธรรมชาติ
มาสร้างพระรองประดับพระโกศพระบรมศพ
และใช้ทำฟืนหรือดอกไม้จันทร์ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิง
โดยใช้ไม้จันหอมเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะครับ
เนื้อไม้แข็งละเอียด กระพี้สีน้ำตาลอ่อน
นิยมสร้างบ้านหรือตำหนักของเจ้านายสมัยก่อน
เนื้อไม้มีกลิ่นหอมนะครับ สามารถนำมากันเป็นน้ำหอมได้
ใช้ทำเครื่องหอม ธูปหอม รวมไปถึงใช้ทำหีบเสื้อผ้า
เครื่องกลึง เครื่องแกะสลัก ทำหวี ดอกไม้จันทร์
นอกจากนี้น้ำมันที่ได้จากการกลั่นไม้นะครับ
สามารถใช้มาทำเครื่องหอมและเครื่องสำอาง
ใช้เป็นยาบำรุงหัวใจ ยาแก้ไข้ ยาแก้โลหิตเสีย
แก้อาการกระหายและอ่อนเพลีย
จากข้อมูลของอุทยานแห่งชาติกุยบุรีก็ระบุนะครับว่า
ไม้จันหอมมักจะพบในพื้นที่ อยู่ในพื้นที่ห่างๆกันนะครับ
ตามป่าดงดิบและป่าเบญจพรรณยกเว้นในพื้นที่ป่าทางภาคเหนือนะครับ
และอาจจะพบกระจายอยู่ในพื้นที่เขาหินปูนในจังหวัดนครราชสีมาสระบุรีระนองประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีและราชบุรีนะครับ
ในพื้นที่ที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลาง สองร้อยถึงสี่ร้อย เมตร
ส่วนในต่างประเทศนะครับก็จะพบในพื้นที่ประเทศพม่าและอินเดีย
โดยลักษณะพิเศษของไม้จันหอมนะครับเมื่อมีอายุครบ
ระหว่าง หกสิบถึงหนึ่งร้อย ปีนะครับก็จะยืนต้นตายและจะมีกลิ่นหอม
โดยทั่วไปนะครับไม้จันหอมถือว่าเป็นพืชที่หายาก
ส่วนใหญ่จะพบบริเวณเทือกเขาตะนาวศรีกลุ่มป่าตะวันตก
ตั้งแต่จังหวัดกาญจนบุรีมาจนถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
โดยขึ้นหนาแน่นในพื้นที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรี
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน
และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี
ซึ่งจะเป็นแหล่งอนุรักษ์สายพันธุ์ตามธรรมชาติของไม้จันหอมอีกด้วยครับ
สำหรับไม้จันหอมถือว่าเป็นไม้ที่ใช้ในงานพระราชพิธี
ตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงปัจจุบัน
และที่ผ่านมานะครับได้นำไปสร้างพระโกศ
ในงานพระราชทานเพลิงพระศพพระบรมวงศานุวงศ์
คุณพยุงศักดิ์การสมเกตมีรายงานเรื่องนี้ครับ
จันหอมเป็นไม้มงคลที่มีกลิ่นหอม
เนื้อไม้มีสีน้ำตาลอ่อน เสี้ยนตรง เนื้อละเอียด
และจะยืนต้นตายเองโดยธรรมชาติ
ต้นจันหอมเป็นพันไม้ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม

เพื่อปลูกเป็นไม้มงคลในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทย
ต้นจันหอมเป็นต้นไม้ขนาดเล็กถึงขนาดกลาง
ผลัดใบเมื่ออายุ ห้า ปี จะมีความสูงเฉลี่ย สองเมตรแปดสิบสองเซนติเมตร
และมีเส้นผ่าศูนย์กลางโคนต้นเท่ากับ เจ็ดเมตรสิบสี่เซนติเมตร
ส่วนเส้นผ่าศูนย์กลางระดับอกเท่ากับ สามเมตรสามสิบเก้าเซนติเมตร
สำหรับประวัติการใช้ไม้หอมในประเทศไทยมีตั้งแต่ยุคประวัติศาสตร์
ตอนต้นมาจนสมัยอยุธยาและกรุงรัตนโกสินทร์
ซึ่งระบุในใบส่งสินค้าในจดหมายเหตุพบครั้งที่เป็นเครื่องหมายบรรณาธิการ
ที่สำคัญว่า ไม้จันหอมจำเป็นต้องใช้ไม้ที่ยืนต้น
จะตัดโค่นก่อนไม่ได้ เพราะจะไม่มีกลิ่นหอมในระดับที่ใช้งาน
แต่จะต้องทำพิธีขอจากรุกขเทวดา โดยพราหมณ์อ่านโองการและตัดตามฤกษ์ดีเท่านั้น
คนโบราณจึงถือว่าเป็นไม้ชั้นสูง และนิยมนำมาใช้ในพระราชพิธีต่างๆ
เช่น ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระมหากษัตริย์
พระบรมราชวงศ์ชั้นสูง และในงานเกี่ยวเนื่องกับพระศาสนาเท่านั้น
ส่วนประชาชนจะนำมาทำเป็นดอกไม้จันทร์ที่ใช้งานเผาศพ
เนื่องจากไม้จันหอมมีสีขาวบริสุทธิ์และมีกลิ่นหอม
ถือเป็นการให้เกียรติกับผู้ตายเป็นครั้งสุดท้าย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
สำหรับพิธีการตัดไม้จันหอมนะครับจะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้
โดยจะใช้เลิกเวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ
ซึ่งจะเป็นการประกอบพิธีบวงสรวง
ตามแบบโบราณราชประเพณี
ก่อนที่กรมอุทยานแห่งชาติจะดำเนินการตัดและแปรรูป
ก่อนที่จะส่งไปที่สำนักช่างสิบหมู่เพื่อตกแต่งและ สร้างพระโกศต่อไปครับ
สรอัตลวิหลังศรีอรุณข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ